ดูเหตุการณ์ความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายไปบุกยิงคู่อริ
ที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่กันหน่อยนะ
คือไปบุกยิงในบ้านพักแล้วยิงต่อหน้าหลานชายวัยเก้าขวบ
น้องเห็นเหตุการณ์จำภาพได้ทั้งหมดนะคะ
เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นคือ สิบเก้า กันยาปีที่แล้ว
ล่าสุดมีความคืบหน้านะคะเพราะว่าตำรวจกองปราบเนี่ย
ไปบุกจับหนึ่งในสามคนร้าย
คือนอนหลับอยู่ที่ในขนำริมบ่อกุ้ง

คุณผู้ชมไปดูวินาทีที่ตำรวจมีการบุกจับกันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเอามือมา
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นตำรวจจากตำรวจกองปราบราม
กองกำกับการหกไปปิดล้อมบุกจับ
ผู้ต้องหาก็คือนายพิสารทองมุณีอายุสามสิบแปดปีค่ะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่น
โดยไตรตรองไว้ก่อนขณะที่หลับอยู่ในขนำริมบ่อกุ้ง
ในพื้นที่ตำบลบางเหรียงอำเภอควรเนียงจังหวัดสงครา
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
คือนายพิสารผู้ต้องหาเนี่ยยังหลับอยู่เลยค่ะ
ตกใจพยายามที่จะดิ้นต่อสู้
แต่สุดท้ายก็ตำรวจสามารถควบคุมตัวไว้ได้สำเร็จนะคะ
ไปสอบถามพันธุ์ตำรวจโทปียพลแป้นแก้ว
สารวัตรกองกำกับการหกกองบังคับการปราบราม
บอกว่าพอไปตรวจสอบประวัติย้อนหลังนายพิสารเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะ
พบว่าเคยมีหมายจับมากถึงหกหมาย
ทั้งคดียาเสพติดก็ดีคดีลักทรัพย์คดีบุกรุก

โดยเฉพาะคดีล่าสุดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี
คือนายพิสารเนี่ยได้ก่อเหตุบุกยิงนายสาคอนจันสองแสงอายุห้าสิบสี่ปี
กระสุนไปเจาะที่ขมับขวาทะลุกกหูซ้าย
เสียชีวิตคาบ้านพักในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลพรุดินนา

คือบ้านของผู้ตายอยู่ในสวนปาม
แล้วเสียชีวิตแล้วโดนยิงต่อหน้าหลานชายอายุเก้าขวบ
เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นสิบเก้ากันยายนปีหกหนึ่ง
หลังจากที่ก่อเหตุตำรวจได้สืบสวน
ในที่สุดทราบว่าคนร้ายที่ไปก่อเหตุยิงผู้ตาย
คือนายสาคอนมีด้วยกันสามคน

หลบหนีมากบดานอยู่ที่บ่อกุ้งในจังหวัดสงขลา
ตำรวจเขาก็เลยมีการออกหมายจับ
แล้วก็มีการวางแผนการบุกจับกลุ่มตัวได้ในวันนี้
เบื้องต้นได้มีการแจ้งข้อหาคือ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แต่ ตัวนายพิสารเนี่ย
คือเป็นผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธ
แต่เอาล่ะตำรวจเบื้องต้นบอกว่าได้มีการส่งตัวของนายพิสารเนี่ย
ไปให้พนักงานสอบสวนของสพคลองท่อม
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุ ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ